ทุกผู้ชมครับที่อุดรธานีนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีเพื่อนรักเขานั่งดื่มเหล้ากันอยู่นะก็ตามสูตรแล้วฮะเหล้าเข้าป่าก็เมาเมาก็พูดจาไม่ถูกหูกันฝั่งหนึ่งก็คว้ามีดแทงคอเพื่อนเสียชีวิตคาบ้าน
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อสุวิชัยมงคลดีอายุหกสิบสี่ปีนะครับ
นี่ฮะแกก็มีรอยสักเต็มตัวเลยนะฮะ
นอนตะแคงเสียชีวิตอยู่บนที่นอนในบ้าน
สภาพศพก็คือถูกมีดแทงเข้าที่ศีรษะด้านหลังซ้ายเป็นแผลชะกัน
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมงนะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยชื่อ เชียนชัยงามหนัก
น่าจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะฮะ

ต้องนั่งอยู่แบบนั้นนะครับแกบอกสุวิชัยเมามาหาที่บ้าน
ไปห้านาทีเชียนชัยเนี่ยเมาเหมือนกัน เดินตามมาที่บ้าน
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง จากนั้นได้ยินเสียงเชียนชัยเนี่ย
ตะโกนบอกกูจะฟันมึง แล้วได้ยินเสียงสุวิชัยเนี่ย ร้องเสียงดัง
ไม่นานนักเชียนชัยก็สะพายย่ามเดินออกจากบ้านผมไป ซึ่งตอนนั้นก็ไม่คิดว่า
จะมีอะไรเกิดขึ้นก็เลยไม่ได้ขยับตัวไปดูเพราะเจ้าของบ้านเนี่ย
คือลุงชัยยันเนี่ยแกแกเดินไม่ได้แกก็คิดว่าเออเขาเอออะไรกัน
แล้วก็อีกคนนึงเดินออกไปแล้ว ไม่น่าจะมีอะไรก็เลยไม่ได้ถัดตัวไปดู
ก่อนที่จะมีเพื่อนบ้านเนี่ยมาหาที่บ้านแล้วก็เห็นพวกกองล่งกองเลือดมัน
ไหลมาแถวตรงที่นอนอะ ค่ะ พอไปดูก็เห็นเอ้าสุวิชัยเนี่ยนอนเสียชีวิตจมกองเลือดไปแล้ว

บ้านเฮาบ่บักเซียนนี่ โอ้กินเหล้านำกันบ่นี่ บักเซียนนี่ แม่นครับ ลางเทียเขาก็กินน้ำกันลางเทียเขาก็ผิดกัน เขาเป็นประจำ โอ้ค่ะ
เป็นประจำ อ่านี่หมักเชียนนะฮะ แสดงว่าไม่ได้มากงเหล้ากันที่บ้านของลุงชัยยันแก
ลุงชายันแกบอกแกเมาเมามาจากที่อื่นกันแล้วทั้งคู่เนี่ยนะฮะ
หลัดอำเภอกู่แก้วนะครับก็คือท่านประหลัดธนศักดิ์บุญสิทธิ์นะครับ
บอกว่านายเชียนชัยที่ถูกจับกลุ่มตัวได้สารภาพอ้างกับตำรวจ
ปมก่อเหตุเนี่ยก็เนื่องจากเมาแล้วพูดจาไม่เข้าหูกัน
ก็เลยตามนายสุวิชัยไปนะที่บ้านหลังเกิดเหตุใช้มีดเนี่ย ฟันเขาแทงเขาจนเสียชีวิต แล้วก็สันนิษฐานว่า คนอยู่ในกลุ่มเดียวกันเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นคนร้ายนะครับ ผู้ต้องหาก็เจ้าที่ตำรวจก็ตามไปควบคุมนะครับก็ทราบว่าเบื้องต้นก็ได้
ผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ของกลางเป็นอาวุธมีด ครับเป็นอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ บ้านที่เกิดเหตุก็เจ้าของบ้านก็ยังอยู่ตรงนี้นะซึ่งเป็นผู้พิการ นะครับ แล้วก็มีพฤติกรรม ดื่มเหล้า นะครับสังสรรค์กันอยู่ตรงนี้เป็นประจำ
ช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ ที่กู่แก้วอุดรธานีนะครับตำบลคอนสาย
นี่นะฮะได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาพิการตั้งแต่กำเนิด
อยู่คนเดียวนะ แล้วก็ชอบดื่มเหล้าด้วย ใครผ่านไปผ่านมาก็จะแวะมากงเหล้ากับแกเป็นประจำ
ส่วนผู้ตายก็คือลุงสุวิชัยวัยหกสิบสี่ปี ลูกแกทำงานอยู่ต่างประเทศ
แล้วก็ส่งเงินมาสร้างบ้านให้แกอยู่ ตอนนี้เนี่ยพอเกิดเหตุเกิดขึ้นนะครับ
ทาง ข้าวของเครื่องใช้ ในบ้านต่างเนี่ย ผู้ตายเองเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็เอาไปขายซื้อเหล้ามาดื่มหมด
ลูกเนี่ยถึงขั้นเคยยื่นคำขาดว่าถ้าไม่เลิกเล่าเนี่ยอาจจะไม่ให้อยู่ที่บ้านแล้วนะ
สุดท้ายตัวของลุงสุวิชัยเองแกก็เลยหนีมาอยู่บ้านของนายชัยยันบ้านหลังเกิดเหตุ
ส่วนที่บ้านของลุงชายันนะครับบ้านหลังเกิดเหตุ
วันนี้บอมก็ย้อนไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนค่ำ
ค่ำเนี่ยไปถึงแกก็เมาอยู่นะฮะ
แต่ก็ยังพอพูดคุยกันได้บ้างนะครับ
แกบอกว่าผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนที่มาดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำทุกวัน
บางวันก็นอนที่บ้านนี่แหละ แต่ผู้ตายกับผู้ก่อเหตุก็ไม่ค่อยถูกกัน
มีปัญหากระทบกระทั่งกันอยู่บ่อยแต่ก็ไม่เคยตีกันทำร้ายกันขนาดนี้ เดี๋ยวถามก่อน ผู้ตายนี่เพิ่นมาอาศัยอยู่บ้านหลังนี้กับอ้าย อาศัยอยู่โดนไป ครับผม ประมาณปีสองปี เพิ่นเป็นผู้ใดเพิ่นเป็นหยังค่อยมาอยู่นำ บ่ไปเอาเพิ่น บ่อยู่เพิ่นเลยมาอาศัย
ส่วนศพของลุงสุวิชัยนะครับตอนนี้กู้ภัยก็ ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนนะฮะ
ที่เหลือคือรอการประสานญาตินะครับคนร้ายที่ก่อเหตุตอนนี้ก็จับได้ละ